คุณผู้ชมคะเรื่องของน้องมหกที่ซ่อมวิชาฟิสิกส์
แล้วก็ท้ายที่สุดคือน้องไปทำโครงงาน

เมื่อวานนี้ทั้งครอบครัวของน้องแล้วก็พี่ชาย

แล้วก็เดินทางไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น
คือต้องการขอความเป็นธรรมให้กับน้องสาว
เพราะว่านะตอนนี้พี่ชายยังบอกอยู่เลย
บอกว่าคุณครูเขาก็ยังไม่ได้รับผิดชอบอะไร
อยากให้คุณครูออกมารับผิดชอบเรื่องนี้
เมื่อสักครู่นี้คือนายโอลานลันบุตรอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นพี่ชายของน้องแอมน้องมหกที่โดนไฟคลอกเนี่ยนะคะ
ก็เอาหลักฐานมาที่ศูนย์ดำรงธรรมขอนแก่น
หลังจากมีการโพสต์ภาพแล้วก็เรื่องราวใน เฟซบุ๊ก
หลายคนก็ได้เห็นไปแล้วในโพสต์ที่ใช้ชื่อว่าแซมคนบ้านนอก
คือบอกว่าน้องมหกวัยสิบเจ็ดปีที่อำเภอน้ำพองขอนแก่น
บาดเจ็บจากไฟคลอกเนี่ยสภาพน้องเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้ พอพี่ชายนำเอกสารมายื่นเนี่ยเอกสารเหล่านั้นก็จะมีประวัติการรักษาเพิ่งไปขอจากโรง
พยาบาลมาเมื่อเช้าวานนี้ มีคลิปเสียงการไกล่เกลี่ยเมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา เป็นคลิปเสียงการไกล่เกลี่ยระหว่างน้องแอมที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ฝ่ายครูประจำวิชาฟิสิกส์
คนกลางก็คือผู้นำชุมชนคณะครูรวมถึงมีผอโรงเรียน
โดยพี่ชายบอกนะคะบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีใครติดต่อมา
มีแค่ผอโรงเรียนให้กำลังใจมาเรื่อย
บอกกับทางครอบครัวผมบอกว่าให้ดำเนินการตามกฎหมายได้เลย
มันมีประเด็นเรื่องหนึ่งค่ะที่บอกว่าทางครอบครัวน้องเนี่ย
เรียกเงินหนึ่งแสนบาทคือคุณครูเขาบอกไม่มีตังค์จ่ายใช่ไหม
แต่ว่าพี่ชายบอกว่าไอ้ที่ผมเรียกหนึ่งแสน
ผมไม่ได้หมายความว่าคุณครูจะต้องจ่ายหนึ่งแสนบาทเต็มนะ
แต่ผมอยากให้คุณครูมาต่อรองสิว่าจะจ่ายให้เท่าไหร่
แต่ทำไมตัวอาจารย์เองก็ไม่ยอมรับผิดชอบเลย
แต่บาทเดียวพูดแต่ว่าเป็นความผิดของเด็กเอง
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการไกล่เกลี่ยแล้ว
ทีนี้เราก็ต้องถามถึงอาการของน้องค่ะ
อาการของน้องเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้น้องก็มีบาดแผลที่ใบหน้าตรงแก้มสองข้าง
แขนแล้วก็มือทั้งสองข้างรวมถึงขาทั้งสองข้าง
ตอนนี้อาการถือว่าดีขึ้นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
บางส่วนผิวหนังเริ่มลอก
พี่ชายบอกว่าน้องเนี่ยยังเจ็บแผลอยู่บ้างค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ามันจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม

เพราะว่าหมอบอกว่าส่วนที่มันลึกมากมันก็อาจจะเป็นแผลเป็น
ตอนนี้น้องต้องอยู่ที่บ้านนะคะยังไม่ได้ไปเรียน

แล้วก็หลังจากที่เจรจาครั้งแรกไปไม่ลงตัว
พี่ชายบอกว่าโทรศัพท์ไปหาคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะ
แต่ว่าคนที่รับสายคือแม่ของคุณครู
แล้วก็บอกว่าคุณครูไม่อยู่ไปต่างจังหวัดมือถือไม่ได้เอาไป
แม่ของคุณครูบอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดอยากได้ค่าเสียหาย

ถ้าไม่มีคำสั่งสารให้จ่ายค่าเสียหาย
แม้แต่บาทเดียวก็จะไม่จ่าย
ฟังเสียงพี่ชายของคนเจ็บหน่อยค่ะ
อาจารย์ต้องมีส่วนรับผิดชอบเต็มอยู่แล้ว
หนึ่งเป็นวิชาของอาจารย์เอง
สอง ก่อนจะให้นักเรียนทำโครงงานเนี่ย
คุณต้องคำนึงถึงความปลอดภัยก่อน
แล้วก็เตาที่จะให้น้องไปทำเนี่ย

ทางเราไม่อยากไม่อยากให้เป็นเรื่องเลยฮะ

ก็เพราะ ทางอาจารย์ไม่ไม่ยอมรับแค่นั้นเองครับผม
แล้วก็มีฝั่งของแม่อาจารย์เนี่ย
ก็บอกว่าถ้าอยากได้ค่าเสียหายหรือค่าอะไร
ให้ไปฟ้องเอาเองบาทเดียวก็ไม่จ่าย

บอกว่าคือส่งน้องให้ไปเรียนหนังสือ

มันมีประโยคนี้ที่พี่ชายพูด
ซึ่งทางด้านรองผู้อำนวยการสำนักงาน

อย่างนายเกียรติศักดิ์หอมพิกุล
ก็ลงพื้นที่ที่โรงเรียนต้นสังกัด

มอบเงินเยียวยาให้กับน้องแอมแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนทางโรงเรียนมอบให้ก่อนหน้านี้แล้ว สองหมื่นแปดพัน บาท
แล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อด้วยนะคะ